นายวัลลภ เจียรวนนท์นะคะอุปนายกสมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทย
เปิดเผยความพร้อมในการจัดการแข่งขันกีฬาลีลาศนานาชาติระดับอาชีพ
การแข่งขันลีลาศมหาวิทยาลัยชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย
และการแข่งขันลีลาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้า
โดยมีนักกีฬาจาก สิบห้า ประเทศทั่วโลกนะคะที่มาร่วมประชันความสามารถชิงถ้วย
แล้วก็เงินรางวัลรวมประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สี่แสนสองหมื่น บาทค่ะ
ซึ่งก็จะแข่งขันกันระหว่างวันที่ ห้าถึงเจ็ด พฤษภาคมนี้นะคะ ที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก
ซึ่งผู้ที่สนใจเข้าร่วมเชียร์การแข่งขันค่ะ
สามารถซื้อบัตรได้ที่สมาคมกีฬาลีลาศแห่งประเทศไทย
หรือว่าจะไปซื้อที่หน้างานก็ได้ค่ะ